ส่วนน้องแซมหรือว่าเด็กชายธนากรนะครับ
เด็กไทยที่ไปใช้ชีวิตที่อียิปต์
ด้วยความยากลำบากนานแปดปีครับ

ท่ามกลางการต้อนรับจากครอบครัวอย่างอบอุ่น
วันนี้ก็มีการเดินทางไปทำบัตรประชาชน

เด็กชายธนากรบีลานหรือว่าน้องแซมวัยสิบสี่ปีนะครับ

แล้วก็นายภูมิพัฒน์นะครับ

เป็นตัวแทนกระทรวงพาไปทำบัตรประจำตัวประชาชน

ที่อำเภอทุ่งฝนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้

แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้นำเรื่องของข้าวของเครื่องใช้
แล้วก็เงินจำนวนนึงไปมอบให้กับน้องแซม

นางหลิววิลานครับที่พักอยู่บ้านเลขที่

ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝน
เมืองต้นผู้ว่ามราชการจังหวัดอุดรธานี
ก็มอบหมายให้หน่วยงานราชการต่าง
เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของน้องแซมครับ
เพราะว่ายังคงมีปัญหาเรื่องของภาษา

แล้วก็การปรับตัวเข้ากับสังคมด้วย

และเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายให้การช่วยเหลือลูกชาย
กลับมาที่บ้านเกิดได้อย่างปลอดภัย
โดยช่วงแปดปีที่ผ่านมาพยายามทุกหนทาง
เพื่อนำลูกกลับมาให้ได้แต่ไม่สำเร็จ
จนกระทั่งครั้งนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ

แต่ว่าอยู่ได้สามปีก็ถูกแม่เลี้ยงกักขังแล้วก็เขี้ยนตีครับ
ทำให้ต้องหลบหนีออกมาไปหางานทำตามร้านอาหารเพื่อเลี้ยงชีพ
พร้อมขอบคุณเอกอัครราชทูตไทย
ประจำกรุงไคโรของประเทศอียิปต์
และผู้ใหญ่ใจดีทุกหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือจนได้กลับเมืองไทยครับ
แล้วก็ยังพาไปทำบัตรประจำตัวประชาชน
เพื่อยืนยันการเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ